บ้านเช่า ค้างสามหมื่นบาท ทิ้งแมวทิ้งหมาไว้
แล้วก็ค่าไฟอีกหมื่นบาท โหดร้าย

โกมาเด็ดขาดเลยหัวใจวายตายเลยอะ

ตรงนั้นคือห้องนั้นคือห้องพระมา
ผู้เช่านี่แย่มาก

ใช่นี่อันนี้ดม
ดงดงอะไรเดี๋ยวมาดู คุณจะ

ตะภาพหนักเข้าไป อืมมีตัวอะไรเปล่าวะ
นี้ โอ้

ดูสภาพดิผู้เช่ามันทิ้งขยะไว้นะ

คนเช่าอะใช้ไม่ได้อย่างนี้โอ้โหมันอยู่ได้ไงวะ
โอ้โหผมอ่านตามที่พี่เขาบอกนะอยู่ได้ไงวะเนี่ย
นี่คือบ้านของพี่วสันวันธนาสิน
เป็นอาคารพาณิชย์หนึ่งคูหาสี่ชั้นอยู่ที่แถวแถวตลาดหัวตะเข้ลาดกระบังครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปเลยนะครับไปเจอพี่วสันต์ก็พาไปสำรวจรอบบ้าน

นะฮะเจออะไรบ้างเจอหนูตายครับเจอขยะเต็มไปหมดฮะ
พี่วสันเล่าบอกว่าอาคารพาณิชย์สี่ชั้นหลังนี้นะคูหานี้เนี่ย
คุณแม่ให้ครอบครัวหนึ่งเช่าตั้งแต่สิบปีที่แล้วครับ
ทำร้านขายเครื่องสำอางมาก่อน
หลังโควิดสิบเก้าผู้เช่าก็ค้างค่าเช่าครอบครัวก็ไม่ได้ว่าอะไร
เพราะว่าเข้าใจในสถานการณ์อยากร้องไห้
นะฮะระยะหลังผู้เช่าค้างค่าเช่าสี่เดือนแล้วเป็นเงินสามหมื่น
แล้วยังค้างค่าไฟอีกเจ็ดเดือนเป็นเงินเกือบหมื่นเก้าพันบาท

นายวสันก็พยายามจะติดต่อผู้เช่า

ตัดสินใจไปเปิดบ้านดูดีกว่าโอ้โหตกใจครับ
คือเขาบอกว่าแทบจะจำบ้านตัวเองไม่ได้

ไปเจอแมวตัวหนึ่งมันผอมโซแล้วหายใจรวยลินแล้วอยู่ในห้องน้ำ ค่ะ
นายวสันเอาอาหารเม็ดมาให้มันกินครับ
แต่เชื่อไหมว่าไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นมันตายครับ
เคยเห็นว่าแมวตัวนี้มันอ้วนตัวใหญ่ สีขาว
พอเรามาอีกทีก็คือแห้งเลยอย่างนี้ครับเราก็ตกใจ
ตอนนี้บ้านก็คือไม่มีเขาโครงเดิมเลย
เราก็อยากจะแบบว่าเตือนสติอะครับหรือแบบว่าเป็นอุทาหรณ์เนอะ
ก็อยากให้ช่วยมา จ่ายค่าไฟนะครับที่ค้างไว้ครับ

แต่ว่าคุณก็ควรจะมารับผิดชอบในสิ่งที่คุณทิ้งไว้นะครับผม อืม เพื่อนบ้านบอกเห็นแวบๆนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้ว สงสัยจะมาเอาของบางอย่างออกไป อืมค่ะ อืมโอ้ทุกเจ้าของบ้านเช่านี่ก็เป็นข่าวที่มีบ่อย